ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแพลตฟอร์มที่เอาสลากไปขายออนไลน์เนี่ย
บูมมากเลยครับนะแต่ข้างหลังเราคุณผู้ชมนี่ฮะ
ก่อนอันนี้คืออะไรบ้างมังกรฟ้าโดนไปแล้ว
กองสลากพัดโดนไปแล้วข้างหลังผมล่าสุดเสือแดงนะฮะ
เป็นรายใหญ่อันดับที่สามในการเป็นแพลตฟอร์มขายสลากออนไลน์ ล่าสุดโดนบุกไป อืม
แล้วก็มีการขายสลากเกินราคานี้มันผิดเต็มเต็มอยู่แล้ว นี่เขาบอกว่า
ต้นต่อต้นต่อหนึ่งปัจจัยปัจจัยหนึ่งสาเหตุสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สลากมันแพง
ถามหน่อยเถอะมังกรฟ้าแล้วก็สลากพลัสเสือแดงเนี่ย
มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วลอตเตอรี่มันแพงตั้งแต่เมื่อไหร่
ลอตเตอรี่แพงตั้งแต่พวกนี้มันยังไม่เกิดเลยอะ ถูกต้องถูกต้อง
ใช่เหรอใช่ไหมคะ แต่ตำรวจเขาก็ทำตามหน้าที่แหละ
มีคนแจ้งมาว่าขายเกินราคานี่ ก็ต้องทำ มันมันผิดในประเด็นนี้แหละ
เขาไปขายเกินราคาเพราะอะไรก็เขาก็ไปรับใหม่ทีนึงไง
แล้วก็เอามาขายมันก็แพงนะฮะทางด้านของพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับนำกำลังเข้าไปมีหมายสารด้วยนะฮะ
ของสารจังหวัดนนทบุรีไปค้นบริษัทเสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์
ใกล้กับสำนักงานใหญ่เลยอยู่สนามบินน้ำซะด้วยนะค่ะ
ก็มีการร้องเรียนผ่านเข้าไปทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแหละ
เพราะว่าก็ไปขายเกินราคาในเว็บไซต์นะฮะภายในบริษัทก็แบ่งพื้นที่เป็นห้อง
เป็นโซนจากการตรวจค้นเขามีห้องนิรภัยเอาไว้เก็บลอตเตอรี่นะฮะ
ก็สามารถยึดของงวดเมื่อวานนี้มาได้ เก้าพัน ฉบับนะฮะแล้วก็มีลอตเตอรี่ของงวด
งวดก่อนคือสิบหกมีนาคมอีกประมาณสักสามสิบฉบับที่เหลืออยู่นะ
ก็เก็บทั้งหมดเป็นหลักฐานพร้อมกับคุมตัวนางสาวอภิญญาอัตมาอายุยี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งรับเป็นผู้ดูแลก็นำตัวไปสอบสวนนะครับท่านพลตำรวจโทประจวบบอกว่า
ก็ได้ข้อมูลมาว่าเสือแดงลอตเตอรี่ดอตคอมเนี่ยนะขายสลากเกินราคาผ่านเว็บไซต์เสือแดงดอตคอม
ก็เลยมีการล่อซื้อจนพบว่ามีการขายใบหนึ่งก็ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ
นะก็นำไป ขอหมายสารแล้วก็เข้าไปตรวจค้นจับกลุ่มยึดของกลางได้ดังกล่าว
เรื่องต้นโดนข้อหาอะไรโดนข้อหาจำหน่ายสลากเกินราคาตามที่กฎหมายกำหนด
ส่วนข้อหาอื่นต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินสิทธิ์การครอบครองสลาก
คุณได้โคต้าอย่างถูกต้องหรือเปล่าคุณไปซื้อใครมานะฮะ
ผู้ค้าคนไหนเอาสลากไปขายให้คุณนะครับนะฮะ
แล้วก็จะมีการดำเนินการปิดเว็บไซต์แล้วก็ติดตามตัวเจ้าของบริษัท
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับโดยเสือแดงเนี่ย
เป็นเอเย่นขายลอตเตอรี่ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อันดับที่สามนะฮะ
ลองจากมังกรฟ้าแล้วก็กองสลากพัดนะครับ
อันนี้ก็เป็นการจับกลุ่มไปอีกหนึ่งรายย้ำแบบนี้นะ
ผู้ค้าที่ได้โคต้าคนไหนคุณเอาไปขายให้กับบริษัทแบบนี้นะ
คุณโดนตัดสิทธิ์แน่นอนถือว่าผิดหลักเกณฑ์ อืม ค่ะ อ่า
ถ้าฟังข่าวดีแบบนี้แล้วดรเสกสกลบอกว่า ขอผมขอเวลาสองเดือน
ครับ สลากแพงเกินกว่ากฎหมายกำหนดจะไม่มีแล้ว โอ้
สองเดือนจะแก้ปัญหานี้ได้เลย โอ้โห จริงเหรอ ถ้าทำได้สาธุด้วยนะคะ